กรณีที่พ่อชาวญี่ปุ่นทำโทษลูกชายวัยเจ็ดขวบ
โดยการไล่ลงจากรถกลางป่า
แล้วก็หลังจากนั้นเด็กชายหายตัวไป

เพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพบตัวเด็กชายแล้วนะคะ
ซึ่งเด็กชายรอดชีวิตแข็งแรงปลอดภัยดี
เพราะว่าได้ไปที่ค่ายร้างแห่งหนึ่ง
พร้อมกับดื่มน้ำประปาประทังชีวิตค่ะ
เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนี้

ได้พบตัวเด็กชายยามาโตะทาโนโอกะวัยเจ็ดขวบ
พลัดหลงอยู่ในป่านานาเอะ
บนเกาะฮอกไกโดนานเกือบหนึ่งสัปดาห์

ซึ่งอยู่ในค่ายของกองกำลังป้องกันตนเอง
ที่ถูกทิ้งร้างในเมืองชิคาเบะ

อยู่ห่างจากจุดที่เด็กชายหายตัวราว สี่ กิโลเมตรนะคะ
ซึ่งเด็กชายอยู่ในสภาพที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

โดยเด็กชายก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ค่ะว่าหิวมาก
เจ้าหน้าที่จึงมอบน้ำดื่มขนมปังรวมถึงข้าวปั้นให้เด็กชาย
ก่อนที่เขาจะถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปยังโรงพยาบาลฮาโกดาเตะ
เด็กชายได้เล่าว่าทันทีที่ถูกพ่อไล่ลงจากรถนะคะ
เขาก็เดินเท้าไปเรื่อยข้ามภูเขา
จนพบค่ายของกองกำลังป้องกันตนเอง

พร้อมกับดื่มน้ำปลาปลาจากก๊อกน้ำด้านนอก

โดยแพทย์ที่ตรวจร่างกายของเด็กชายก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเด็กชายอยู่ในสภาพที่แข็งแรง
มีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำเล็กน้อย
ซึ่งเกิดจากการที่เขาไม่ได้รับประทานอาหาร

พร้อมกับกล่าวว่าเด็กชายโชคดีมาก
ที่พบที่หลบภัย น้ำดื่ม

ซึ่งนั่นก็ทำให้เขารอดชีวิตมาได้
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
นายทาคายุกิ ทาโนโอกะ พ่อของเด็กชายยามาโตะ
ได้ไล่ลูกชายของตนลงจากรถยนต์ที่จอดอยู่กลางป่า
เพื่อเป็นการลงโทษที่เขาทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม

แต่ก็พบว่าลูกชายหายตัวไปเสียแล้ว

นายทายุกิก็ได้ออกมาแถลงข่าวกล่าวขอโทษลูกชาย
ตนได้ทำในสิ่งที่ไม่น่าให้อภัย
พร้อมขออภัยต่อสังคมที่ตนได้สร้างความเดือดร้อนค่ะ